คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของนางงามกันหน่อยค่ะ
หลังจากเป็นประเด็นดราม่าอยู่สักพักหนึ่งนะคะ
ล่าสุดวันนี้น้องน้ำตาลออกงานอีเวนต์
ก็เลยถือโอกาสนี้ล่ะค่ะชี้แจงประเด็นดราม่ากันเลย

น้องน้ำตาลยืนยันว่าไม่เคยรับงานอะไรโดยไม่ผ่านกองประกวดค่ะ
ทุกครั้งที่ไปทำงานนอกจากผู้จัดการส่วนตัวแล้ว
ก็จะมีคนของกองประกวดไปด้วยตลอด
ส่วนเรื่องที่มีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ในอินสตาแกรมส่วนตัว
จากเดิมเนี่ยเป็นเบอร์ของออนชิชยากันสูตรผู้จัดการกองประกวด
เปลี่ยนไปเป็นเบอร์คนดูแลและผู้จัดการส่วนตัว
น้องน้ำตาลบอกว่าเหตุผลก็คือมันเป็นเรื่องของความสะดวกในการติดต่องาน
ถ้าใครจะคิดว่าเป็นการไม่ให้เกียรติเธอก็ขอโทษด้วย
จากกรณีกระแสข่าวที่เกิดขึ้นนะคะ
น้องน้ำตาลบอกว่าก็คุยกับผู้จัดการกองประกวดแล้ว

ส่วนประเด็นเรื่องของแก้มกวินตรานางงามรุ่นพี่ที่ออกมาโพสต์

คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการแขวะน้องน้ำตาลหรือเปล่า
น้องน้ำตาลบอกว่าเธอไปบังคับใครไม่ได้หรอก
ใครจะเข้าใจผิดยังไงก็ไปบังคับใจกันไม่ได้
ยืนยันว่าเธอเคารพในตัวนางงามรุ่นพี่ทุกคน
ไม่เคยทำผิดกฎกองประกวดแน่นอน
คุณผู้ชมคะหลายคนสงสัยว่าโอ้แล้วที่มามันคืออะไร
ทำไมถึงดราม่ากันขนาดนี้ในโลกโซเทียลนะคะ
ที่มาของประเด็นดราม่ามันเป็นแบบนี้ค่ะ
เริ่มต้นจากทีมงานกองประกวด พร้อมด้วยนางงามรุ่นพี่โพสต์อินสตาแกรมในทำนองที่ชวนให้คิดกัน
ว่าน่าจะเป็นการจงใจที่จะแขวะน้องน้ำตาลนะคะ ซึ่งก็เป็นการตอกย้ำกระแสข่าวลือก่อนหน้านี้ด้วยที่ว่าน้องน้ำตาลมีปัญหากับกองประกวดจริงๆ
ก่อนหน้านี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวี

ก็ได้รับการยืนยันในทิศทางเดียวกันว่า
ไม่มีปัญหาอะไรตามที่มีประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลค่ะ